ไปดูเรื่องราวดีจากโซเชียลมีเดีย
เขาบอกว่าการท่องเที่ยวโดยเฉพาะท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
เป็นการเอาอะไรบางอย่างมาจากธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปท่องเที่ยวก็ต้องคืนกลับให้ธรรมชาติด้วย
ใช่นะครับช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติของเรานะ
เหมือนวัยรุ่นคู่นี้ต้องชื่นชมจริง
เพราะว่าเขาขึ้นเขาใหญ่เดินทางขึ้นเขาใหญ่
แล้วเขาก็เห็นขยะต่างมากมายตามริมทาง
ปรากฏว่าเอาเลยจอดเลยจอดรถ จักรยานยนต์เลยนะจัดการเลยนะฮะจัดการ
เดินเก็บขยะตามริมทางตลอดระยะทาง ห้า กิโลเมตร
ให้ดูสะอาดสดใสงดงามนะครับ
เป็นเรื่องราวการทำความดีของวัยรุ่นชายหญิงคู่นี้
ซึ่งบอกเล่าโดยสมาชิกเว็บไซต์พันทิพย์ดอตคอม

ซึ่งได้พบเจอกับน้องวัยรุ่นสองคน
ระหว่างที่ขี่จักรยานยนต์อยู่ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

วัยรุ่นสองคนอยู่คนละฝากถนนถือถุงอะไรบางอย่าง
โดยวัยรุ่นชายชื่อเป้หรือว่านายฤทธิเดชเกรดตากแดด

อีกสักครั้งก็ได้นายฤทธิเดชเกรดตากแดด
นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีวัย ยี่สิบห้า ปี

ส่วนน้องผู้หญิงชื่อน้องปอหรือนางสาวสายทรใจเพ็ง
ขออภัยฮะสายทานใจเพ็ง

เรียนอยู่โรงเรียนอสัมชันนครราชศรีมานะครับ
ขณะนั้นวัยรุ่นคู่นี้เดินอยู่คนละฝั่งถนนท่ามกลางอากาศ
ก็ร้อนในมือถือถุงพรุงพลัง
ทางเจ้าของกระทู้ก็ได้จอดรถสอบถาม
ทราบว่าน้องสองคนนี้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะ

ต่างคนต่างมาเที่ยวแบบแบ็คแพคเกอร์
สะพายกระเป๋าแบกเป้เที่ยวเนี่ยนะครับค่ะ
เอิญว่านั่งรถโดยสารมาลงรถที่ด่านเก็บเงิน

เพื่อจะไปเที่ยวที่ลานกลางเต็นท์ผากล้วยไม้ที่เขาใหญ่
พอถึงตอนที่จะออกจากผากล้วยไม้
ก็ตั้งใจว่าจะเดินโบกรถไปเรื่อยสไตล์นักแบ็คแพคเกอร์นะฮะ

กลับเจอขยะมากมายเต็มสองข้างทางเลย
จึงชวนกันเดินเก็บขยะ

เธอเธอเราจะไปเก็บขยะนะจนกว่าพวกเราจะเหนื่อยดีไหม อือฮะ
และปรากฏว่าทั้งคู่เดินไปเดินมา
ก้มหน้าก้มตาเก็บขยะแบบนี้
แต่เขาก็ต้องระวังหน้าระวังหลังเรื่องของรถด้วยนะ
นะครับเก็บขยะมาไกลกว่า สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะครับ
ด้านของคนในโลกโซเชียลที่ได้อ่านเรื่องราวนี้
ต่างก็รู้สึกชื่นชมกับนักศึกษา
โดยส่วนใหญ่บอกว่าเห็นแล้วก็ปลื้มใจ
ในความดีของน้องที่มีน้ำใจต่อส่วนรวม
ขณะที่บางรายบอกว่านอกจากจะชื่นชมแล้ว

ไม่ทิ้งขยะในที่สาธารณะด้วย
ใครที่ไปเที่ยวเขาใหญ่
แล้วบังเอิญบังเอิญแอบทิ้ง สักชิ้นสองชิ้น ดูข่าวนี้ อืมค่ะ

คนที่เขาต้องมารับผิดชอบให้เราต้องมาเก็บให้เรา
ก็จะมีคนทำหน้าที่หลายคน
แล้วก็กลายเป็นภาระสำหรับสิ่งแวดล้อมด้วย